คุณผู้ชมครับที่ใช้รถยนต์
ท่านเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่

แม้ว่านี่ใกล้จะหมดฤดูฝนแล้ว
แต่คุณท่านนี้พี่ท่านนี้
เปลี่ยนเถอะ
เขายังปัดอยู่เลย อ่าเป็นไง

คือไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรนะ

แก๊กแรกนี่คือนะครับมันจะปัด

ฝนตกหนักมองไม่เห็นทางจะต้องปัดยังไง มือล็อกเลยนะ จอดเถอะ
นิ้วล็อกเลยนะ โอ้โห คุณผู้ชมครับนี่

ที่คนเขาถ่ายมาเขาบอกเป็นอัตโนมือ

เขาบอกว่ารีบซ่อมที่ปัดน้ำฝนนะคะคุณลุง

ชาวเน็ตก็เข้ามาเอ็นดูคุณลุงไม่ไหวนะครับ

ถ้าฝนตกหนักกว่านี้อย่างน้ำแข็งว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ

เตือนอีกอย่างหนึ่งเวลา มีนกมาขี้ใส่กระจกหน้ารถเนี่ย อ่าอ่า อ่าค่ะ อ่า

หูปื้นเลยเป็นปื้นเลย

เดี๋ยวเช้านี้ลงไปให้ดูน่าจะมีที่รถดอม